แล้วคุณรู้ไหมว่าพระกลัวอะไร

หยุด

พระท่านบอกไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนนะ

ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาบุกเข้ามาในวัดทั้งกลางวันและกลางคืน

มาใช้คำว่ามาตลอดเลย

นี่คือล่าสุดเข้ามาแล้วพระท่านมาเจอนะ
ท่านก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วไล่ให้ออกไปจากวัดนะคะ
เฟซบุ๊คของทางวัดประชาบุรณะที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์

ขออนุญาตสอบถามใครรู้จักผู้หญิงคนนี้สติไม่ดีหรือเปล่า
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาขโมยของที่วัดตลอดเลย
ช่วงดึกดื่นก็ลื้อของสังขทานบ้างเอาถาดวัดไปบ้าง
ถ้ามีเหตุการณ์ครั้งต่อไปอีกวัดจะดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่วัดนะคะ ไปเจอกับพระวีระเดชขันติวโร พระลูกวัดประชาบูรณะ
ท่านก็เล่าบอกว่าสักประมาณสี่ถึงห้าวันก่อนเนี่ยมีบุคคลแปลกหน้า
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในวัดกลางวันเป็นผู้หญิงแต่กลางคืนเป็นผู้ชายค่ะ
ลักษณะสองคนเนี่ยเหมือนคนสติไม่สมประกอบ
เป็นคนละคน คนละคนแต่พูดจารู้เรื่องนะคะ
รื้อค้นสิ่งของในวัดเศษเหล็กก่อเอาสิ่งของอื่นได้อะไรก็เอาไปหมดเลยค่ะ
ตอนนี้ที่พระท่านบอกว่ากลัวคือกลัวความไม่ปลอดภัย
เพราะไม่รู้ว่าสติไม่ดีหรือว่าเป็นอะไรยังไงทำไมถึงบุกมาก่อเหตุอะไรยังไงแบบนี้ค่ะ
ก็อยากให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบและหาวิธีแก้ไขให้หน่อย
ด้านพระครูสิริธรรมเมธีเจ้าอาวาสวัดวัยเจ็ดสิบปีนะคะก็บอกว่า
เคยเห็นผู้หญิงคนก่อเหตุปีนขึ้นไปรำบนรูปปั้นพญานาคด้วยนะ

ปีนขึ้นไปรำอยู่บนนั้นนะคะ

ผู้หญิงในคลิปเมื่อกี้เห็นไหมที่ขี่ซ้อนมอเตอร์ไซค์นั่นน่ะ

เดี๋ยวนะถ้าคนปกติทั่วไปไม่ค่อยมีใครกล้าจะขึ้นไปตรงนั้นนะ

เจ้าอาวาสบอกเออตอนนี้ก็เลยภาวะกันไปนอยกันไปทั้งวัดเลยว่าตกลงยังไงเนี่ย แนวผีบ้าเนาะก็สิเป็นไปอันนั้นบ่ได้ไป
ดูบ่ได้ เห็นมันอยู่กับเฮาเฮาก็บอกว่าเฮาบ่ไปใกล้มันย่างผ่านมันอยู่ แต่ว่าบ่ไปใกล้มันพูดน่ะมันขึ้นไป อั่นขึ้นพญานาค
หลวงพ่ออยากอยากให้เจ้าหน้าที่เขามาดูแลมาพาไปบำบัดอะไร
คุณตำรวจตรวจสอบหน่อยนะครับว่าเอ๊ะมาแบบนี้นี่คือยังไง
งนะคะคือพระท่านก็ไม่กล้าหลับไม่กล้านอนกัน
เพราะว่าไม่รู้ว่าจะก่อเหตุอะไรอันตรายร้ายแรงหรือเปล่า
หรือถ้ามีคำชี้แจงก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับ